ฉันขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านแบบยืดเลยเมื่อวาน
บุญเห็นออร่าบุญมาบ้างไหมล่ะ
เขาไปลอดถ้ำที่เขาบอกว่ามันลบอุปสรรคได้ด้วยเหรอ
ลอดโบสถ์ ไปกับนี่เลยน้องการทัศนะคุณผู้ชมค่ะไปกับคนดังนะคะ อะลอดโบสถ์
นี่แหละค่ะเรื่องมูก็ส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะไม่ได้ไปแล้วนะคะ
สำหรับน้องการทัศนะนักร้องหนุ่มเจ้าของเพลงฮิตคาถาขุนแผนโอมสิทธิ เท้าฟื้นเจ
สี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูก ถูกต้อง พอแล้วดังแล้วตอนนี้
ยอดปังปังดังไปกันที่วัดโบดจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเชอรี่กับน้องการก็ไปไหว้หลวงพ่อสมปรารถนาเช็คอินที่วัดปุ๊บไปเลย

แล้วต้องบอกเลยว่าอิ่มบุญอิ่มใจ

เพราะว่าเขาว่ากันว่าใครที่อยากจะขอพร
อยากจะสมหวังดั่งใจให้มาไหว้ขอพรที่นี่
อันนี้คือด้านหลังองค์พระนะ
คือเราขอพระด้านหน้าอธิษฐานได้หนึ่งข้อเท่านั้น

แล้วก็เอาหน้าผากเราจะหลดกับฐานพระ

เป็นการรับทราบรับรู้
เขาไม่ให้บอกกันเจ๊เดี๋ยวพรมันจะเคลื่อนนี่

ถูกต้องค่ะและไหนเจอน้องการทั้งที
เขาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า
ฮานุมานโชคพันล้านหลวงปู่มหาศิลา

ตามมาทันทีเลยปล่อยปุ๊บดราม่าปั๊บเลย

แล้วไหนว่าศรัทธาหลวงพ่อกลวยนักหนาไง
ทำไมมาร้องเพลงเลื่อมสายศรัทธาหลวงพ่อ

งานนี้หนุ่มการบอกว่าใจเย็นกันก่อนทุกคน

มาสนใจพระพุทธศาสนามากขึ้น

แล้วก็ยกให้หลวงพ่อกลวยนั้นสูงที่สุด

ผมต้องยอมรับว่าคือเราไปหาใครก็ได้

เราอย่าไปจำกัดตัวเองขนาดนั้น

ผมทำเพื่อชักจูงคนหนึ่งคนเข้าวัด
แล้วก็ทำเพื่อเป็นพลังใจให้กับคนที่กำลังท้อ

ใครที่แบบว่าเออไปแวะไปเวียนไปไหว้ที่ไหน

เพราะว่าเราไปกับศิลปินดารากันเยอะถูกไหมร้องลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
นอกจากพระสมปรารถนาคุณผู้ชมค่ะอีกไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ
เขาจะต้องมาที่นี่เลยไปลอดโบสถ์เก่าแก่อายุกว่าสี่ร้อยปีนี่หลังนี้เลยคุณผู้ชม
ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อกันว่าถ้าคุณอยากจะยกระดับชีวิต
ฐานะเสริมบารมีต้องมาที่นี่มาลอดใต้โบสถ์เก่าแห่งนี้คุณผู้ชม
ก่อนจะไปรอดนะคุณเขียนชื่อเขียนคำอธิษฐานลงบนผ้าแดง
ผ้าแดงนี่คือคำอธิษฐานของเราค่ะแล้วเอาไปลอดใต้โบสถ
แล้วก็ผูกฝากคำอธิษฐานของเราไว้กับหลวงพ่อนะคะ
ผ้าแดงเอาไว้แบบนี้สมปรารถนาแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยจ้า

รู้สึกโล่งครับแหม่เหมือนยกความทุกข์ออกจากอกไปแล้ว

รอดแล้วเขาบอกว่าใครที่มีอุปสรรคติดขัดอะไรในชีวิตทำมาค่าขาย

แล้วเขาทำการดีดขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นนั่นเองนะ
อกจากนี้ค่ะอีกไฮไลท์วัดนี้เขามีหลายอย่าง

ต้องมากราบศักระพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

แล้วน้องการเองเขาก็บอกว่าตั้งใจจะมาเอาเพลงใหม่ของตัวเองเนี่ย
มาร้องถวายเสียงให้ท่านด้วยค่ะ
นะ นี่ นี่
ร้องเพราะมากขนลุกเลยนะ
แต่ที่รู้ใจแฟนบันเทิงไทยรัฐมากกว่า

หนีไม่พ้นเรื่องของการขอโชคลาภด้วยการล้วง

งานนี้น้องการจัดไปหน่อเลยสามตัวจัดมา
นี่เลขแรกได้อะไรล้วงมาป๊าบเขาให้เนี่ยหลัง
ได้เจ็ด เจ็ดใช่ไหม เจ็ดเจ็ดมาต่อมาต่อมาต่อ
หรือเก้าตอนนี้เรานั่งดูเนี่ยเราเถียงกันอยู่นะ
หรอ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นน่ะสิ สลับกันหรือเปล่า
เราว่าเหมือนเก้านะ น้องเขาแบบ ใช่ไหม น้องบอกว่าหกเออแปดนะคะ
ก็รวมแล้วก็คือเจ็ดหกแปดนะฮะ
แต่ว่านั่นแหละเลขหกจะกระดกเป็นเลขเก้าหรือเปล่าก็ต้องวัดดวงกันหน่อยนะจ๊ะ
ใดคือขอบพระคุณน้องการทัศนะนะ
เมื่อวานนี้น้องการมีงานต่อที่เชียงใหม่รีบบินนะ
แต่บอกเลยว่าเพื่อบันเทิงไทยรัฐน้องการแวะมาเติมบุญให้กันได้ก่อน
ขอบคุณมากค่ะเจ็ดหกแปด
ใช่นอกจากเติมบุญแล้วเติมเลขด้วยนะคะทักทายแฟนที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะ